คุณผู้ชมฮะเป็นกรณีเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีกแล้ว
กรณีของดีเจภูมิจำได้ไหมฮะเมื่อปีหกหนึ่งนะ
ที่ดีเจภูมิออกทะเลแล้วก็ไปจับปลา
จับปลาขึ้นมาแล้วก็มีเชฟอยู่บนเรือด้วย
จะมาทำอาหารท่านั้นก็ถือว่าผิดกฎหมายนะฮะ
การตกปลาในเขตอุทยานหมู่เกาะชุมพรนะครับ
และทีนี้ฮะมันก็มีดราม่ามาอีกว่าดีเจภูมิเนี่ย
กินปลาสวยงามพิงกี้นะฮะโดยดีเจภูมิตั้งสง่าเนี่ยนะครับ
ได้โพสต์คลิปการออกทริปตกปลาทะเล
ได้ปลามาหลากหลายชนิดทั้งปลาฉลามปลาสีทอง
บางครั้งได้ปลาหน้าตาแปลกบางครั้งได้ชนิดสีสันสวยงาม
พร้อมกับมีข้อความว่านะครับเช่นมันมีหลายข้อความนะ
เช่นปลาพิงกี้หน้าตาสวยรสชาติจุด
สดจากซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ปลาสีทองเป็นอีกหนึ่งปลาเนื้อดีที่หาทานยากมาก
ไม่ค่อยจะมีขายต้องมาตกเอง
ตัวนี้มาจากน้ำลึก สิบห้า เมตรครับ อร่อยสุดๆคุณ

กลายเป็นประเด็นออกมาว่าคราวที่แล้วเมื่อปีหกหนึ่งยังไม่เข็ดอีกเหรอ
คือตอนนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของพื้นที่ใช่ไหม
เพราะว่าไปจับปลาในเขตอุทยาน

แต่ว่ารอบนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่าเอ๊ะที่กินปลาเนี่ย

ไปจับที่ไหนมาแต่บางคนก็บอกปลาพวกนี้ถ้าเป็นปลาทะเลสวยงาม
ก็ไม่ควรจะกินหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องอนุรักษ์ไว้
ให้เป็นระบบนิเวศในท้องทะเล
นี่แหละครับก็คือสิ่งที่ทางเขาโพสต์ขึ้นมา
พอโพสต์แบบนี้หลายคนอยากให้ตรวจสอบ

ไปจับมาจากเขตพื้นที่อุทยานหรือเปล่า
ไปจับจากทะเลไหนและปลาเหล่านี้มันกินได้หรือเปล่านะครับ
หวังว่าจะเป็นการสยบดราม่า
โดยระบุว่าเพิ่งขึ้นถึงฝั่งยังไม่ทันไร
ก็มีดราม่าซะแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ
พิงกี้ปลาสีทองปลาตาหวานปลาพวกนี้
ชาวบ้านไม่ค่อยรู้จักหรือคุ้นหน้าคุ้นตากัน
เพราะว่าเขาเป็นปลาน้ำลึกนะครับ
อวนมันลงไม่ถึงต้องตกมือเท่านั้นตกเบ็ดเท่านั้นนะฮะ

ไม่ได้จะศูนย์พันธุ์หรือเป็นปลาอนุรักษ์แต่อย่างไร

ผมเห็นผมยังชอบสีสันเขาเลย
แต่ขอให้เปิดใจคิดต่างได้นะครับ
เปิดใจและรับประทานปลาให้หลากหลายชนิดครับ
เพื่อไม่ให้ชนิดใดชนิดหนึ่งโดนกดดันเกินไป

การที่เรามองว่าเขาสวยเราไม่ควรทานเขา
เราควรทานแค่ปลาเก๋าปลาอะไรที่หน้าตาไม่ดีเนี่ย
จริงแล้วมันจะมีผลกระทบในเชิงลบ
กับความสมดุลของระบบนิเวศมากกว่าด้วยนะครับ
แล้วทีนี้ทีมข่าวของเราก็อยากพูดคุยกับดีเจภูมิให้เขา

ฟังเสียงดีเจภูมิเขาพยายามสยบดราม่าเรื่องนี้กันหน่อย
ฮะ พวกนี้คือมี
เยอะนะครับมีปริมาณเยอะไม่ได้

ไปปกป้องเขาอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นวิธีที่ค่อนข้างผิดด้วยเพราะว่าในเชิงของอนุรักษ์เนี่ยเราควรจะเปิดใจกินปลาหลากหลายสายพันธุ์
เพื่อไม่ให้สายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยมันโดนกินเอาไปทำซาซิมิครับ ซาซิมิยืนยันว่า
ได้ใช่ไหมคะ ได้ครับได้ครับเปิดใจครับลองกินหลายๆอย่างซุปซุปปลาหลายๆชนิดก็มีมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปนะครับ อืมนะครับแต่เรื่องนี้นะ

บอกว่าน้องสวยเกินน่าสงสารเขา

แล้วก็อยากให้หน่วยงานเขาตรวจสอบหน่อยว่าเป็นปลาอนุรักษ์ไหม

ใช่นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์นะครับ
บอกว่าจุดที่ดีเจภูมิไปตกปลา
น่าจะเป็นทะเลบริเวณร่องสิมิลัน
อยู่นอกเขตอุทยานแห่งชาติ
ถ้าเป็นนอกเขตแบบนี้ก็ถือว่าไม่ผิดกฎหมาย
เพราะแถบนี้เป็นที่รู้จักกันดีของนักตกปลาน้ำลึก
ในระดับความลึกของน้ำทะเลคือ ห้าสิบถึงสองร้อย เมตร
อาจารย์ทรบอกว่าปลาพิงกี้รวมถึงปลาชนิดอื่น
ที่ตกขึ้นมาก็ไม่ผิดกฎหมาย
เพราะไม่ได้จัดอยู่ในสัตว์คุ้มครอง
ก็ตกปลาขึ้นมารับประทานได้นะครับ
แต่ที่ตกขึ้นมาแล้วรู้สึกกังวลมันมีตัวหนึ่งก็คือลูกฉลาม

แต่อาจารย์ก็บอกว่าก็ไม่แน่ใจนะเห็นเท่าที่ในคลิปแค่นี้
ยังไม่แน่ใจว่าเป็นฉลามชนิดไหน
ถ้าเป็นฉลามน้ำลึกก็น่ากังวล
เพราะเป็นสัตว์น้ำลึกและมีความสำคัญต่อระบบนิเวศ

แต่ฉลามที่ได้รับการคุ้มครองมันจะมีฉลามเดียว
คือฉลามวานเท่านั้น ห่วงแค่เรื่องของห่วงโซ่เท่านั้น
แต่ก็บอกว่าสงสัยที่ดีเจภูมิไปตกเนี่ย
มันไม่ได้เป็นปลาอนุรักษ์ อยู่ในปลาน้ำลึกก็ตกกินได้
แล้วก็เขตทะเลที่ไปตกไม่น่าจะเป็นเขตอุทยานแล้ว

แต่หลายคนเห็นเขาไงหน้าตาเขาสวยสีเขาสวย